ระหว่างคุณสองคนนั้นหนึ่งคนต้องอยู่และอีกคนต้องไป
และคนที่อยู่ต่อในวันนี้ก็คือ
กลูตัน คุณรอดแล้ว
ขอเชิญจูตันไปโซนปลอดภัยด้วยครับ

หลิวหยุน ขอโทษด้วย

บอกลาครัวสตาร์เชฟเวทีที่มีชีวิตชีวา
และเพื่อนๆทางนั้นทั้งหมดด้วย

สำหรับตัวฉันสิ่งที่มีค่าที่สุดที่ฉันได้รับก็คือ
ฉันหาคำอธิบายมันได้ยาก

ฉันทำอาหารให้สามี ลูกแล้วก็พ่อแม่ทาน

มันเป็นการเปลี่ยนแปลงสำหรับฉันโดยสิ้นเชิง
ฉันได้รับอะไรมากมายจริงๆในรายการนี้

คุณแค่มีความตั้งใจยืนหยัดต่อไป

ทุกคนล้วนได้เห็นกันหมดแล้วนะ
คุณส่งผ่านความรักและอาหารเลิศรส
ขอบคุณหลิวหยุน หลิวหยุน ตอนนี้คุณถอดผ้ากันเปื้อนวางไว้ที่เคาน์เตอร์ และบอกลากับเพื่อน
ฉันคิดว่า Star Chef เปลี่ยนแปลงคนได้จริง

ทำให้เธอมีความรัก มีความมั่นใจ
ที่จะทำอาหารมื้อพิเศษให้คนในครอบครัวได้ทาน
ต่อไปมีแขกรับเชิญพิเศษ
จะมาส่งมอบคบเพลิงแห่งอาหารให้กับคุณ
เอาละครับ ขอเชิญแขกพิเศษครับ

ใครเหรอ ใคร ที่มา ใครอะ ใครมา
โอ้โห เข้ม มาเลย สุด แสนจะเลย
อร่อยเหลือเกิน ที่เธอ ต้องไป มากับ เสียง เพลง
หวัดดีหวัดดี ผมมาหา เมียผม สวัสดีค่ะ กลับบ้าน
มาจากไหนเนี่ย เมียจ๋าอยู่ที่ไหน โถ
ขอให้เธอไปแล้วโชคดี
ที่ให้คบเพลิงเธอเพื่อเธอจะได้ส่องสว่างในชีวิตของเธอ
ที่รักจ้าขอให้เธอโชคดี

ให้กำลังใจให้เธอโชคดี

นี่แน่ โดน พี่คง พี่คงขอบคุณ โชคดีจ้าโชคดีจ้า
บ๊ายบาย ใช้คบเพลิงเธอนะดีไหม
ขอให้เธอสมปรารถนาในชีวิตสุขกายสบายใจ อนาคตเป็นกุ๊ก
บ๊ายบาย ขอบคุณครับหลิวหยุน ขอบคุณ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะพี่คง ขอบคุณ กรรมการ ขอบคุณทุกคนขอบคุณหลิวหยุน
ฉันไม่กล้าพูดว่ามันคือความฝัน ฉันอัดรายการนี้เสร็จอาจจะมีสักวันหนึ่ง
ทำอาหารไว้เต็มโต๊ะให้สามีของฉันและคุณพ่อคุณแม่รวมถึงลูกด้วย
ฉันจะทำให้พวกเขาประหลาดใจอย่างมากเลย
ฉันเป็นเหมือนน็อตของกลุ่มค่ะ ตรงไหนต้องการฉัน ฉันก็จะไป
ครั้งนี้สิ่งที่ฉันได้รับก็คือเอ่อมีสองอย่างค่ะ
อย่างแรกก็คือ อย่ายอมแพ้ถ้ายังไม่ถึงตอนสุดท้าย
อย่ายอมแพ้ อย่าท้อถอย
อย่างที่สองก็คือการทำอาหารต้องใส่ความรักและความรู้สึกลงไป

ฉันทำความฝันของตัวเองเป็นจริงแล้วค่ะ มันเยี่ยมมากเลย
ทำอาหารอร่อยๆเยอะๆให้ทุกคนได้เห็นเลย
ในเมื่อเป็นการแข่งขันมันก็ต้องมีกฎ
และระหว่างการแข่งขันในวันนี้นั้น
แม้เธอจะทำเมนูไม่ค่อยจะดีนัก พวกเรามีบางคนที่ทำผิดกฎอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ
เมื่อครู่เราได้เห็นว่าระหว่างการแข่งขันนั้นน่ะ จางเลี่ยง คุณไม่ได้ช่วยหลิวหยุนทำอาหารเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ผมคิดว่าสิ่งนี้ หากมองในแง่ของการแข่งขันนั้นน่ะมันก็เป็นสิ่งที่รับไม่ได้
และในจุดนี้ผมคิดว่ามันออกจะเกินไปซะหน่อย
สตาร์เชฟทุกท่านครับ ตอนนี้เราขอประกาศ
วันนี้จะมีสตาร์เชฟหนึ่งท่านถูกคัด ออกจากที่นี่นะครับ
จริงเหรอเนี่ย อะไรนะ อ๋อจริงเหรอ ตอนนั้นผมรู้สึกว่า
คงไม่เตะผมออกไปหรอกนะ คนคนนั้นก็คือ

จริงเหรอเนี่ย ทำไมล่ะ ไม่เอานะ อะไรนะ จริงเหรอเนี่ย
เพราะว่าคุณได้ทำผิดกฎของ Star Chef นะครับ
เป็นไปได้ยังไงอะ ตอนนั้นฉันอยากจะร้องไห้เลย

ดังนั้น เชิญถอดผ้ากันเปื้อนของคุณ Happy Birthday.
ไปฉลองวันเกิดกับพวกเรา อารมณ์ในตอนนั้น
มันไม่สามารถแสดงออกมาได้ เพราะผมตกใจมากจริงๆ
ตกใจเลยสิ ดูสิ น่า เลย เอาละ happy สุขสันต์
วันเกิด โอ้ อ๋อ นี่ โอ้ อย่าทำแบบนี้ได้ไหม ใจใช่ไหม
ทำไมต้องทำแบบนี้ อ๋อมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว

เพื่อนของผมทุกคนและครอบครัวของผม
มีความสุขสุขภาพแข็งแรง

ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเก็บไว้ในใจ อย่า นี่ตบ

อย่านะ อย่า ให้เราสงบสุข

เอาล่ะเป่าเทียนได้แล้ว โอ้ เออ อาเอาเล ยอ่าดีมาก

ข้อสาม